พร้อมนำเสนอลีลาสเต็ปเทพ ตามแบบฉบับวงเคป๊อปที่หลายๆ คนชื่นชอบ
ขอบอกว่าอันยองสุดไม่เชื่อไปดูด้วยตาจ้า
จบคลิปเพิ่งจะรู้ว่าสาว Korea Girl ที่เห็นมาตอนต้นคลิปไม่มีอยู่จริง
ก็แหม่เซิงม่วนอิหลีขนาดนี้ก็ตามที่พี่ฝนเขาบอกเลยค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ